ที่เธอตรงเข้ามาทักเพราะฉันน่ารักชิมิชิมิ
ชิมิชิมิบูเบอรี่เก้าปีแล้วกลับมาเป็น
มากินกิมจี้ที่ของเราป่ะ

มันแซ่บหลายเด้อ เออนะคะ
เป็นไงนะจากชิมิชิมิผ่านมาแล้วเก้าปี
บูเบอรี่เขาฟอร์มวงมาอีกครั้งค่ะ
ล่าสุดพี่น้องออนนะคะบันเทิงไทยรัฐของเรา
ไปเจอสามสาวมีคิวโชว์ตัวครั้งแรกในรอบเก้าปี

คือทุกคนตื่นเต้นมากแล้วก็รอคอยวันนี้
แล้วบอกเลยว่าสามคนขอใช้โอกาสนี้เคลียร์ดราม่ากันหน่อย

หนึ่งใน สมาชิกเนี่ย ประกาศตั้ง ท้องเนี่ยคนกลางเนี่ยคนกลางท้องอยู่เนี่ย
คือเอาวงเพิ่งจะกลับมารวมทีมกัน

แล้วก็ต้องพักวงไปก่อนแป๊บหนึ่ง

ก็เจอเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบเดิมปั๊บเลยค่ะ

ทั้งคู่ยินดีไม่โกรธเพื่อนกันเลยค่ะ

มาแบบว่าเสียงเดิมนะคะแต่หน้าใหม่ค่ะ
เสียงเดิมนะคะแต่หน้าใหม่ค่ะ

ก็คืออาจจะเป็นช่วงจังหวะพอดี

มันน้องมาไข่มันน่าจะตกพอดีไข่มันน่าจะตกพอดี

เพราะเป็นอะไรที่เราไม่แคร์ใครอยู่แล้ว

แล้วเราเชื่อคุณภาพของทีมเรา

แล้วเราก็มีแต่มิตรภาพที่ดีให้กันและกัน
แล้วทำไมเราถึงไม่สนับสนุนกันใช่ไหมคะ

ก็คือไม่ได้ใส่ใจว่าเออใครจะมองแง่ลบหรืออะไร
แต่เราให้กำลังใจกันทุกอย่างคือจบเต้นได้บอก
กติเลยค่ะเจ้าภาพไม่ต้องไม่ต้องกลัวนะคะว่าหุ้ยแล้วน้องจะมางานได้ไหมอะไรเงี้ยไปได้ค่ะต่อให้หนูนั่งวีลแชร์ไปเล่นหนูก็จะไปนะคะ คุณผู้ชมอย่างที่เขาบอกไปไอ้ที่ย้อนรอยไปคือเก้าปีที่แล้ว

คุณโบท้องอาวงก็แยกย้ายกันไป

เป็นเรื่องราวดีบอกแล้วต่อให้ท้องใหญ่กว่านี้